ไปกันที่สาวเปรี้ยวอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงนะคะ

นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เธอมาออกงานอีเวนต์

ในรอบสามเดือนที่ผ่านมาต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ
หลังจากที่หวานใจของเธอบอลกฤษณะ
ถูกหมายจับในข้อหาทำร้ายร่างกายลูกชายในพล
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยเลยว่าที่ตัดสินใจรับงานในครั้งนี้
ก็เพราะว่าหัวใจและร่างกายของเธอเนี่ย
ชาร์จบัตรมาแบบเต็มที่แล้วค่ะ

ก็ด้วยระยะเวลาหลายอย่างนะคะ
มันก็ลงตัวแล้วยัง

อุ้มเชื่อว่าถ้าเราทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่ยังไงวันหนึ่ง

คนเราเวลาที่มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยกัน
เวลาที่เราหัวเราะเราก็หัวเราะด้วยกัน
แต่ถ้าเวลาที่เราลำบากเราก็ต้องลำบากไปด้วยกัน
ไม่ใช่อุปสรรคเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้

ตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของกระบวนการขั้นศาลนะคะ

เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาว่าใครจะต้องขึ้นตอนไหนอะไร
ก็น่าจะไขข้อข้องใจสำหรับใครหลายๆคนที่ยังสงสัยสถานะความสัมพันธ์ของพี่อุ้มกับบอลว่าตอนนี้ยังคบกันอยู่หรือเปล่า
ก็ออกมาเปิดใจเลยว่าสถานะยังคบกันเหมือนเดิมอยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรมาก็ตาม
ได้ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปแบบนี้ดีกว่า